กลับมากันที่เบรกนี้ค่ะหลังจากที่เจอการแฉไลน์กันไปแล้วนะคะ
โอ้โหมีความสัมพันธ์แบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันเหลือเกินนะคะ
กับความสัมพันธ์ของคุณตั๊กกะแตนแล้วก็สามีคุณเพชรสารัฐ
หลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยอาจจะมีการไปแบบนอกรู่นอกทาง
อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะกระแตบอกเลยว่าปาดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อใช่ไหม
แต่พอนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนระดาค่ะช่วงนี้ปล่อยผลงานใหม่มาพอดิบพอดีเลย
แล้วก็เป็นเพลงที่อดีตสามีแต่งเอาไว้ให้
แถมผลงานใหม่นี้ตอนนี้ประสบความสำเร็จสุดค่ะยอดวิวถล่มทลายสี่วันเกือบสามล้านวิว
ดราม่าก็มาบังเกิดเลยนะคะเนี่ยเพลงชื่อว่าคนเคยโง่ใช่ไหม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ ตกลงจะเข้าข้างผิดหรือเปล่านะนี่เป็นการโปรโมทเพลงหรือเปล่านะหรือยังไง
และเพื่อไม่ให้แฟนเพลงคล่องใจค่ะตั๊กกะแตนขอชี้แจงชัดเลยแบบนี้
เพลงที่จะลงให้ฟังอีกหกเพลงก็เป็นเพลงในอัลบั้มเดียวกันนะฮะ
ก็ไม่ใช่เพลงที่เพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่และพี่เพชรเองเป็นคนแต่งเพลงในอัลบั้มนี้ทั้งหมด
ยกสิทธิ์ให้แกรมมี่กับตั๊กกะแตนดูแลเรียบร้อยแล้ว
แฟนเพลงไม่ต้องห่วงหรือว่าไปกังวลนะคะว่าแตนเองจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อโปรโมทเพลง
คงไม่มีใครเอาชีวิตครอบครัวมาเป็นเดิมพันธุ์เพื่อหาเงิน
อันนี้เห็นด้วยคือแบบคงไม่ลงทุนโปรโมทในด้านลบขนาดนี้ให้กับทั้งตัวเองและกับสามีนั่นเองนะคะ
ในสถานะของเราสองคนตอนนี้เลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าหลายคนบอกว่าทำกันขนาดนี้

เปลี่ยนตัวเองเดินหน้ากับคนใหม่ดีไหมหรือยังไงนะฮะ
กะแตนบอกเลยว่าตอนนี้ที่ต้องทำคือต้องเคลียร์ภาระที่ผูกมัดด้วยกันอยู่

แยกย้ายทำมาหากิน

เพชรสหรัฐที่ชี้แจงไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกัน
แล้วก็ยังฝากให้แฟนสนับสนุนตั๊กกะแตนต่อไปด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณเพชรเองก็ออกมาขอโทษแล้วเหมือนกันนะคะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้กับตั๊กกะแตนเสียใจ
ดีใจด้วยออกมาแบบนี้เหมือนว่าจะเคลียร์ลงตัวนะคะ
ทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องเพลงต่าง
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์พันธะอะไรที่มีต่อกันเรียบร้อย
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคิดแล้วคุยแล้วว่ามันไม่น่าจะเดินหน้ากันได้ต่อ
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำมาหากิน
เขาก็บอกเอาไว้แล้วชัดเจนนะจ๊ะชีวิตเราเดินหน้าต่อ